ว่าข่าวต่อไปนี้โจรสุดแสบเนี่ยมอบตัวแล้วถูกจับแล้วนะคะ
เพราะว่าไปขโมยกระเป๋าเงินนักท่องเที่ยวกลางสนามบินสุวรรณภูมิ
โดยการใช้เท้าเขียเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
ชายเสื้อดำคุณผู้ชมสังเกตนะชายเสื้อดำเนี่ยนะคะเขาเข้าแถวอยู่
แล้วคุณเห็นไหมว่ามีเนี่ยผู้ชายที่ลากกระเป๋ามาทำกระเป๋าตังค์ตก
แล้วเขาก็เอาเท้าเขียให้พ้นพ้นตัวไป คือคนที่ทำกระเป๋าตังค์ร่วงก็มองอยู่นะ
ใช่ของฉันหรือเปล่าอะไรหล่นหรือเปล่าแล้วก็หยิบไปเลยอะค่ะ
คนเสื้อดำคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพไปเรื่อยนะคะ
คือเห็นชัดเจนมากเนี่ยว่าคนข้างหลังเขาลากกระเป๋ามาแล้วทำกระเป๋าเงินตัวเองหล่น
ชายเสื้อดำเห็นป๊าบนี่เดินไปเอาเท้าเขี่ยให้พ้นเอาตัวบังบังบังก้มหยิบ
คิดเร็วมากทำเร็วมากเร็วมากแล้วหายวับไปเลย
แล้วในกระเป๋าเงินเนี่ยมีเงินสดประมาณ เก้าพัน บาทนะคะแล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงด้วย
ครับ ล่าสุดเลยผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะคนเสื้อดำเนี่ย
คือนายนัทพลพันธิรันอายุสามสิบสี่ปีทนแรงกดดันไม่ไหว
มอบตัวแล้วนะคะแต่ว่าไม่ให้ตำรวจเนี่ยนำตัวมาแถลงข่าวนะคะ
นายนัทพลเขารับสารภาพบอกว่าว่าหลังก่อเหตุ
เขานำสร้อยคอทองคำไปขายแล้วค่ะแล้วก็เอาเงินสดในกระเป๋าไปใช้แล้วค่ะ
ไปใช้เที่ยวเตรดจนหมดเลย เก้าพัน บาทเนี่ย
จากนั้นก็หลบหนีไปกบดานที่บ้านเพื่อนในที่สุดทนแรงกดดันจากตำรวจไม่ไหว
เข้ามอบตัวค่ะและตำรวจก็เลยไปตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
พบว่านายนัทพลคนนี้นะคะเคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์มาก่อนด้วย
เห็นไหมมิจฉาชีพแบบคิดเร็วทำเร็วล่วงปั๊บเท้าเขียปุ๊บ
เอาบังหยิบใส่กระเป๋าไปเลย เคยติดคุกมาแล้ว
แต่ไม่ได้มีจิตสำนึกอะไรเลย ค่ะ ทำผิดซ้ำอีกติดคุกอีกนะคะ